จนบุรีครับความคืบหน้าการเสียชีวิตของน้องดาวนะครับ
เด็กหญิงชั้นมหกแล้วก็เป็นนางรำของโรงเรียนด้วยนะครับ
ลักษณะเหมือนจะถูกมอมยาจนเสียชีวิต
หมายจับผู้ต้องหาไปแล้วสามคน
เป็นเพื่อนชายในวงเล่าของน้องดาวในค่ำคืนนั้น
แต่ว่ามันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นที่บ้านของดาว
มีเสียงหมาหอนดังสองคืนติด
พ่อก็เลยไปจุดทูปบอกว่าอดาว
ถ้าเกิดดาวกลับมาที่บ้านพ่อให้เข้าบ้านได้นะ
พอจุดทูปปุ๊บเสียงหมาเห่าหมาหอนมันหายไปเลยเงียบเลย
พ่อก็เลยคิดว่าดาวน่าจะมามาบ้าน
เหมือนลูกสบายใจว่าสามารถจับคนร้ายได้แล้วอะไรแบบนี้นะครับ

สพท่าม่วงคุมตัวนายพาคินจันเยี่ยม
หรือว่าในเต่าอายุยี่สิบเอ็ดปี

ซึ่งเป็นชายอีกสองคนในวงเล่าในวันที่น้องดาวเนี่ยไป
แล้วก็เกิดเหตุจนส่งผลให้ดาวเสียชีวิต

หลังจากที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย
นุมัติหมายจับทั้งสองคนในข้อหารร่วมกัน
พรากผู้เยาว์และพรากผู้เยาว์อายุกว่าสิบห้าปี
แต่ไม่เกินสิบแปดปีไปเสียจากผู้ปกครอง

โดยผู้เยายินยอมนะฮะเต็มใจไปด้วย
ทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างจะเครียดแล้วก็ไม่ตอบคำถามใด

ว่าสองคนนี้มีส่วนในการล่อลวงดาวไป
เพื่อล่วงละเมิดโดยใช้ยาเสพติดม่อม
แต่ทั้งสองคนก็ยังคงให้การปฏิเสธ

ตำรวจกำลังเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติม
กับสหวิชาชีพต่อไปนะครับ
ไปฟังเสียงบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยนะฮะ ยอมรับนะที่ที่โดนตั้งข้อกล่าวหา ยอมรับนะที่ถูกตั้งข้อกล่าวหา พี่พี่ถามหน่อย ข้อกล่าวหาที่ตำรวจได้แจ้งเนี่ยเราเป็นไงบ้าง
พี่กระเตาก็ไม่ตอบคำถามใดเลยนะฮะ
ลักษณะตำรวจก็บอกว่าเหมือนจะเป็นการปฏิเสธนั้นไปนะครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ

สารได้อนุมัติหมายจับนายพงพัฒน์นักเพียร
หรือว่าพัฒน์อายุยี่สิบสองปี

เขาก็บอกว่าดาวเป็นแฟนเขานะฮะ
พัฒน์โดนไปสองข้อหาเช่นเดียวกันคุณผู้ชมนะฮะ
ก็ลักษณะสองข้อหาที่โดนไปนี่ก็คือ
กระทำชำราวเป็นการข่มขืนกระทำชำราว
และมียาเสพติดไว้ในครอบครอง
อันนี้โดนไปแล้วสองข้อหาด้วยกันนะครับ
ซึ่งก็เบ็ดเสร็จไปเป็นสามคนที่โดนจับไป
แล้วก็ถูกคุมตัวไว้ที่สพท่าม่วง
เพราะตำรวจนั้นคัดค้านการประกันตัว
แล้วก็สารมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัวด้วย
โดยตำรวจจะนำตัวไปฝากหางที่เรือนจำ
จังหวัดกาญจนบุรีต่อไปในวันจันทร์คือวันพรุ่งนี้
ส่วนเพื่อนอีกสองคนในวงเล่าเป็นเยาวชนอยู่นะฮะ
ต้องรอทีมสหวิชาชีพมาสอบประคำเพิ่มเติมว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่
โดยเฉพาะประเด็นการครอบครองยาเสพติด
รวมทั้งใช้สารเสพติดในวันดังกล่าว
อย่างที่บอกว่าในวงนั้นจะมีผู้ชายสามผู้หญิงสาม

แล้วก็เป็นผู้หญิงสองคนที่ต้องไปสอบประคำเพิ่มเติม
ผู้สื่อข่าวนะฮะเดินทางไปคุยกันกับในอันอายุสี่สิบเก้าปี

จะรู้จักนักข่าวเหมือนกันว่าสามารถจับผู้ต้องหาเพิ่มอีกสองคน

รู้สึกดีใจที่ตำรวจทำงานเร็วแล้วก็ไม่ปล่อยให้ลูกสาวต้องตายฟรี
พ่อบอกว่า มาทำให้ลูกสาวตาย
จะบอกว่าไม่โกรธคงเป็นไปไม่ได้หรอกลูกตายทั้งคน
แต่หากมาขอโหสิกรรมก็จะยกโทษให้

ไม่มีประโยชน์ที่ต้องมาผูกเวรผูกกรรมต่อกัน
แต่คดีความก็อยากให้ตำรวจดำเนินการอย่างเต็มที่
กับคนที่มาทำให้ลูกสาวต้องตายนะครับ
และอย่างที่บอกไปว่าเมื่อสองวันก่อนเนี่ยมีเหตุการณ์หมาหอน
พ่อก็เลยจุดทูปบอกว่าถ้าวิญญาณของลูกมา
พ่อให้เข้าบ้านได้แล้วจุดทูปปุ๊บ
หมาก็หายหายหอนคือไม่หอนแล้วเงียบสงบเลย

คิดว่าวิญญาณของดาวคงจะมาบอกอะไรสักอย่างว่า
ลูกสบายใจแล้วลูกอยากกลับมาบ้านแล้ว
แล้วก็จับคนร้ายได้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ